อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันคือเราก็เคยเห็นกันมาหลายต่อหลายครั้งนะครับเป็นข่าว
เป็นข่าวกันก็คือเอาแหวนไปใส่ไว้ในนิ้วแล้วสุดท้าย
โอ้โหเอาออกไม่ได้นิ้วบวมเป่ง
ต้องพึ่งพี่กู้ภัยเข้ามาช่วยครับ
นี่คือมือของเด็กชายวัยสิบสี่สภาพนิ้วชี้
บวมครับดูดิครับมันบวมจริงนะ
อักเสบแล้วอะเห็นแบบนี้แล้วน่ากลัวจริงๆ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือครับโดยต้องใช้ที่เจียนะครับ
มาตัดที่แหวนแล้วก็ใช้ที่คีบแบบค่อยแงะออก
ใช้เวลาอยู่นานนะประมาณสักสิบนาทีได้
ก็สามารถนำแหวนออกมาจากนิ้วได้อย่างปลอดภัย
แต่กว่าจะเอาออกมาได้มันหวัดเฉียวอะครับ

เด็กชายคนนี้เล่าว่าแหวนวงนี้เพื่อนให้มา
เพื่อนบอกเฮ้ยเพื่อนเอาไปลองใส่ดิเพื่อน
ใส่แล้วเท่นะโอเคได้เลยเพี้ยนเดี๋ยวเราจะลองใส่ดู
พอใส่เข้าไปเท่านั้นแหละเอาออกไม่ได้

โอ้โหเอาออกไม่ได้เพี้ยนก็ช่วยสิครับ
เพี้ยนช่วยเพี้ยน ไปตามกู้ภัยมาช่วยเพี้ยนหน่อย

เพราะว่าเอาออกไม่ได้แล้วนิ้วมันเริ่มบวมเป่งแล้ว
แล้วต้องที่ใส่น้ำลงไปนี่ไม่ใช่น้ำธรรมดานะ
ใส่น้ำเกลือลงไปด้วยคือต้องบีบน้ำเกลือลงไปตลอดเวลา
แล้วส่วนหนึ่งมันก็จะได้ไม่ร้อนมากเกินไป
เพราะที่เจียมันร้อนนะเวลาไปถูไปไถกับเหล็ก

เหตุการณ์แบบนี้เราเห็นหลายครั้งแล้วนะครับ
ผมเลยต้องเอามาให้ดูเพื่อให้ระวังกันบางทีเนี่ย
วัยลงวัยรุ่นน่ะนะอยากจะลองใส่แหวนที่เป็นสแตนลงสแตนเลส
คือบางทีมันใส่เข้าไปได้ แต่มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
บางทีคุณไม่รู้ว่าผิวหนังคุณมันแพ้สแตนเลสหรือเปล่า
พอมันเกิดอาการแพ้ผิวหนังมันจะบวม
พอมันบวมปุ๊บเอาออกไม่ได้แล้ว

เราเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งมากเลยนะคุณผู้ชม